หนุ่มนักร้องแกงส้มธนทัศน์
ชวนแฟนคลับร่วมบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของตัวเองค่ะ
นอกจากจะอารมณ์ดีแล้วนะคะก็มีน้ำใจงามอีกด้วยค่ะ
สำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มแกงส้มธนทัศน์
ขอใช้โอกาสวันคล้ายวันเกิดของตัวเอง
จัดกิจกรรมดีเพื่อตอบแทนต่อสังคมอย่างต่อเนื่อง

ในปีนี้ได้เปิดรับบริจาคเงินเพื่อสมทบทุน
ให้กับมูลนิธิช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวจรจัดค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการ
ในความอุปถัมภ์ของหลวงตามหาบัว

ซึ่งรวมแล้วก็ได้เป็นเงินบริจาคจำนวนทั้งสิ้น
แสนสองหมื่น บาทเลยทีเดียวค่ะ
เท่าที่เห็นยอดเงินในวันนี้ก็ถือว่าสูงอยู่นะฮะ
ก็ชื่นใจนะฮะที่ทุกคนเห็นความสำคัญ

ปัญหาของหมาจรจัดแมวจรจัดเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหานิดนึง

แล้วก็รวมไปถึงเป็นสัตว์พิการของหลวงตามหาบัว
เราก็จะร่วมให้เขาด้วย
ครับเรารู้สึกว่าเออการที่เรามามารวบรวมที่
คนที่มีความรักในผลงานของเรา

แล้วก็ให้เขามาร่วมกันทำสิ่งดีเนี่ย

เขาขอคืนความสุขให้ประชาชนหน่อย

รักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ก่อนจะถึงช็อตสำคัญค่ะที่หนุ่มแกงส้ม

พวงมาลัยดอกมะลิเข้าไปกราบแทบเท้าคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ได้ครับผม นะฮะ เหมือนเหมือนอารมณ์ถ่าย ครับ ผมเห็นภาพความ
ประทับใจนะครับแล้วก็ เสียงมา

ได้เห็นภาพความประทับใจของหนุ่มแกงส้มไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
งานนี้เจ้าตัวก็ขอเคลียร์เรื่องสาวกันบ้าง
ก่อนหน้านี้เขามีข่าวเมาส์มาว่า

มีใช่ไหมปลาเค็มทอดอะไรอย่างนี้

มีแกงส้มนี่แหละเข้าประเด็นที่สุดแล้ว
เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในหลายรายชื่อที่ถูกจับตามอง
ก็คือหนุ่มแกงส้มเนี่ยหลายรายชื่อนี้มีใครบ้างฉันก็ไม่รู้
เจ้าตัวก็บอกว่าขอเกาหัวแรงเลย
พร้อมกับบอกว่างงกับข่าวที่เกิดขึ้นมาก
เพราะส่วนตัวเนี่ยแกงส้มบอกว่าไม่รู้จักเลยกับซาร่า
ไม่เคยเจอแล้วก็ไม่เคยร่วมงานกันด้วย
รวมไปถึงไม่มีกลุ่มเพื่อนหรือว่าคนรู้จัก

น่าจะเป็นความเข้าใจผิดมากกว่าค่ะ
ผมก็งงฮะว่าเอ๊ะอะไร
คืองงว่าคือผมไม่เคยรู้จักเขาเลย
หมายถึงว่าผมไม่เคยเจอเขา
ไม่รู้จักเขาจริงก็เพราะจากข่าวไม้นั่นแหละ
ไม่เคยเจอตามงานไม่เคยเจอกันเลยด้วยซ้ำ

แล้วผมก็เชื่อว่าอย่างไม้ก็รู้แหละ
แต่ว่าผมไม่ได้รู้จักอะไรมากับเขามาเลย
เพราะมันเหมือนกับว่ามันไม่ใช่แวดวงของคนรู้จักจริงอะไรอย่างนี้
คืออย่างเรามันชัดเจนครับเพราะว่าชื่อผมแปลก
ก็คือชื่อแกงส้มมันคือแบบอาหารจริงอะไรอย่างนี้ครับผม
ไม่ใช่ครับคุณยายคอนเฟิร์มว่าไม่ใช่แน่นอนครับ

ก็ดูว่าเขาจะไม่รู้จักกันจริงนะ

นักร้องหนุ่มที่กำลังตามขายขนมจีบคุณแม่คนสวย
แต่ที่แน่อย่างที่แกงส้มบอกแหละไม่ใช่เขาอย่างแน่นอน
คราวนี้ใครที่ขึ้นชื่อว่าเป็นชื่ออาหารก็